รายนี้อยู่ในผ้าเหลืองแต่ไม่รู้ไปโดนอะไรมา
พูดจาคนเดียววกไปวนมาพูดถึงเทวดานางฟ้านั่นนี่นะ
ชาวบ้านก็กลัวโทรหาตำรวจตำรวจมาถึงคุยกันแป๊บเดียว
ผู้ชายในคราบพระเหลืองที่เป็นพระสงฆ์เนี่ยนะเตะตำรวจเข้าป้าบหนึ่ง

ฮะ

ตำรวจเขาแรงเหมือนกันนะพอโดนเตะเท่านั้น
ตำรวจรวบเลยครับ ขอดูจังหวะโดนเตะอีกทีนะ พูดไปพูดมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาหน้าร้านทองใน อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะครับ

คือตอนแรกพระสงฆ์รูปนี้เขาก็เดินไปเดินมาพูดอยู่คนเดียว
คล้ายคนสติไม่สมประกอบ

ยืนอยู่พักนึงตอนแรกชาวบ้านเขาก็จะยังไงกันต่อก็ถ่ายคลิป

แต่พระดันเอาเท้าซ้ายเตะตำรวจไปหนึ่งทีอย่างแรง
ตำรวจต้องรวบตัวแล้วก็พาไปที่สถานีตำรวจ

ถามคนที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่าพระสงฆ์รูปนี้ เป็นพระ

พูดถึงเรื่องเทวดานางฟ้าโอ้ชาวบ้านก็แบบเอ๊ะ
วันนี้มาแปลกเหมือนคนสติไม่ดี

จนกระทั่งตำรวจมาทุกคนก็
ซุ่มดูถ่ายคลิปไว้ซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ตามที่เกิดขึ้นเลยนะครับ

ถามว่าพระบอลทำไมถึงมีอาการแบบนี้

เคยติดยามาก่อนแต่หลังจากนั้น
ก็เลิกยาไปสาเหตุที่บวชเพราะอะไร

ถ้าประสบความสำเร็จเรื่องที่ขอเดี๋ยวจะบวชให้

แต่คนในบ้านนั้นไม่มีผู้ชายเลย
มีแต่ผู้หญิงก็เลยอ่าบอลบอล

คือรู้จักกันนะฮะสุดท้ายให้บอลบวชให้
เมื่อเดือนมกราคมก็คือต้นเดือนที่ผ่านมา

จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ว่าจะโดนจับศึกเลยหรือไม่อย่างไรนะครับ